เรามาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ

แล้วก็จับตามองทั้งมาตรการในการเฝ้าระวัง

ดูแลคนรอบข้างดูแลคนในสังคมด้วย

แต่ว่าต้องย้ำว่าเป็นตัวเลขของเมื่อวาน
ที่มีการรายงานมาจากทางโฆษกสบค.
เห็นหน้าคุณหมอทวีสินแล้วคิดถึงเมื่อวานนะ

ทำให้เราอยากติดตามว่าจะพิจารณาตนเอง

ใช่ค่ะคุณหมอก็พูดถึงเรื่องของการสื่อสารอะไรต่าง

ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเรา สองร้อยห้า รายนะครับ
แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย

และจากการค้นหาเชิงรุกทำให้พบผู้ติดเชื้ออีกห้าสิบแปดราย
ผู้ที่อยู่ในสารที่กักกันของรัฐอีกสิบแปดรายนะครับ
รวมแล้วมีผู้ป่วยสะสมนะฮะ
ตั้งแต่วันเริ่มต้นของการระบาดของโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา
จนกระทั่งถึงวันศุกร์ที่ แปด มกราคมคือ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
รักษาหายแล้ว ห้าพันสองร้อยห้าสิบห้า ราย
แล้วก็เมื่อวานนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็ยังตัวเลขเท่าเดิมคือ หกสิบเจ็ด รายนะครับ
บอกว่ายังขึ้นขึ้นลงนะครับ
แต่มีแนวโน้มนะฮะชันขึ้นนะครับ
คือมันเพิ่มสูงชันขึ้นเรื่อย

แต่หากเปรียบเทียบกับการคัดกรองเชิงรุก
ก็ยังทำให้พบผู้ป่วยในจำนวน สาม หลักอยู่นะครับ

พบในจังหวัดสมุทรสาครมากกว่าจังหวัดอื่นนะครับ
อย่างไรก็ตามในการค้นหาเชิงรุก
ก็จะมีทั้งแรงงานต่างชาติแล้วก็คนไทยในชุมชนด้วยนะครับ
คือตอนนี้เขาเปรียบเทียบกราฟกันสองเส้น
คือหนึ่งเส้นของการค้นหาเชิงรุก
กับเส้นของการระบาดในประเทศ

เพราะว่าถ้าการค้นหาเชิงรุกเข้มข้นเท่าไหร่
เราก็จะเจอผู้ป่วยในส่วนของการค้นหาเชิงรุก

ใช่แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเส้นของผู้ที่ติดเชื้อในประเทศเพิ่มมากขึ้น

ใช่ฮะเหมือนเป็นการระบาดแบบกระจาย
เขาเลยมีกราฟสองเส้นอันนี้ไว้เปรียบเทียบกันนะครับ
เราไปตรวจสอบที่สมุทรสาคร
สมุทรสาครเขาก็มีความเป็นเอกเทศเหมือนกันนะคุณนะในการที่จะแยก
รายงานตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่
โดยเฉพาะเขาจะรายงานกันในช่วงเย็นเนี่ยนะคุณ

มันยังไม่ไปรวมอยู่ในการแถลงของสบคเมื่อวานตอน สิบเอ็ดโมงครึ่ง

ตัวเลขตรงนี้จะมารวมอยู่ในการแถลงของสบควันนี้นะครับ
โดยสมุทรสาครก็แจ้งยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบหก รายนะครับ
โดยพบจากการตรวจในโรงพยาบาลทั้งหมด เป็นคนไทย ยี่สิบเจ็ด ราย แล้วก็เป็นต่างด้าว สิบเก้า รายนะครับ
ไม่พบผู้ติดเชื้อจากการตรวจเชิงรุกแล้ว
ทำให้ตอนนี้สมุทรสาครมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย
แล้วก็รักษาหายกลับบ้านได้แล้วนะฮะ สามร้อยแปด รายที่สมุทรสาคร
ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ติดเชื้อที่ตอนนี้ไม่ค่อยแสดงอาการนะครับ
ก็จะอยู่ในโรงพยาบาลสนามด้วยนะครับ
ไปตรวจสอบที่ปราจีนบุรีครับ
ที่ปราจีนบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี

เพราะว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งรายเป็นหญิง ยี่สิบ ปีนะครับ
มีประวัติไปเที่ยวร้านระรื่นสี่อำเภอกบินบุรี
เมื่อคืนวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้า

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ถือว่าเป็นการติดเชื้อ
มาจากกรณีที่มีดีเจรับจ้างเดินทางมาจากจังหวัดบึงกาฬ
แล้วไปเปิดแผ่นที่ร้านของจังหวัดปราจีนบุรี
และต่อมามีการตรวจสอบพบก่อนเลยนะฮะว่า
ดีเจชายรายนี้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทีนี้พอสอบสวนไทม์ไลน์ไปมา
ดีเจเข้ามาทำงานในพื้นที่ของปราจีนบุรีใช่ไหม
คนที่ไปที่ร้านที่ดีเจมาเปิดแผ่น
มาสู่หญิงวัยยี่สิบปีคนนี้
เพราะหญิงวัยยี่สิบปีมีประวัติไปเที่ยวร้านแห่งนี้
คือร้านบราบรื่นสี่ที่อำเภอกบินบุรีนะครับ
แล้วก็ตอนนี้มีการตรวจผู้สัมผัสใกล้ชิดกับทั้งดีเจ
แล้วก็ผู้สัมผัสใกล้ชิดกับหญิงวัย ยี่สิบ ปีรายนี้นะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ติดเชื้อรายที่แปดในการระบาดระลอกใหม่

เขาก็ต้องดูนะต้นสายปลายเหตุจากดีเจ
แพร่เชื้อไปสู่คนอื่นอีกเท่าไหร่
ในพื้นที่ของปราจีนบุรีนะครับ ไปดูเชียงใหม่ฮะ ที่เชียงใหม่นะครับ
ก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกสองราย
รายนี้ก็เชื่อมโยงจากการแพร่ระบาดในสถานบันเทิงวอร์มอัพ
เพราะว่าเราพบผู้ติดเชื้อรายแรกจากสารบันเทิงวอร์มอัพ
คือผู้ติดเชื้อหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ที่ไปเที่ยวในคืนเขาดาวน์วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ที่สารบันเทิงคือวอร์มอัพนะครับ
แล้วก็ ตอนนี้นะครับก็ผู้ติดเชื้อ อีกสองรายเนี่ย
รายแรก ถือว่าเป็นผู้ติดเชื้อรายที่ห้าสิบแปดของจังหวัด
เป็นหญิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นเจ้าหน้าที่ประจำสนามบินเชียงใหม่
มีประวัติใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อรายที่ ห้าสิบห้า และรายที่ ห้าสิบหก ของจังหวัดนะครับ
ผู้ติดเชื้อที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสนามบินเนี่ยมีอาการไข้ไอแล้วก็จมูกไม่ได้กลิ่นนะครับ
เมื่อวันที่ หก มกราคมเนี่ยเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสันทราย นะฮะ
ส่วนผู้ติดเชื้ออีกหนึ่งรายเป็นรายที่ห้าสิบเก้าของจังหวัดนะครับ

รายนี้น่าจะไปติดเชื้อโดยตรงจากการเที่ยวในร้านวอร์มอัพในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า
เริ่มมีอาการคัดจมูกนะครับเมื่อวันที่เจ็ดมกราคม
นอกนั้นคือไม่มีอาการใดๆ ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ
ทีมสอบสวนโลกได้พบข้อมูลไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อรายหนึ่งในกรุงเทพ
มีประวัติสัมผัสผู้ติดเชื้อในกรุงเทพ

ก่อนจะเดินทางไปเที่ยวร้านวอร์มอัพในคืนเขาดาวน์
ทำให้สันนิษฐานว่าการแพร่ระบาดในจังหวัดเชียงใหม่ระลอกนี้
มีต้นต่อมาจากผู้ติดเชื้อรายนี้
อืมคือจากกรุงเทพแล้วมันก็แพร่ไปถึงที่เชียงใหม่

จากสถานบันเทิงหรือวอร์มอัพคาเฟ่เนี่ย
เราเจอผู้หญิงคนแรกอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นผู้ติดเชื้อที่ทางจังหวัดเขาตรวจเจอ

หลังจากนั้นพนักงานชายซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่ที่ทำงานที่สถานบันเทิงวอร์มอัพติดเชื้อต่อเป็นรายที่สองนะฮะ
หลังจากนั้นแม่ของผู้หญิงวัย ยี่สิบห้า ปี ติดเชื้อเป็นรายที่ สาม เท่ากับเนี่ยพัวพันกับสถานบันเทิง ก็ติด ค่ะ
หลังจากนั้นมีนักเที่ยวอีกสองคน ติดเชื้อเป็นรายที่สี่
ที่ห้าถูกต้องไหมฮะห้าคนแล้วที่ผัวพันกับเรื่องของการเที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งนี้
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็คือรายที่หกกับรายที่เจ็ด
ก็คือหญิงที่เป็นเจ้าหน้าที่สนามบินเชียงใหม่แต่คนนี้อาจจะไม่ได้เที่ยว
แต่ทำหน้าที่ในการตรวจตรวจตานักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วก็อีกคนเป็นผู้ชายซึ่งเป็นนักเที่ยว
แต่ทีนี้เขาก็ย้อนไปสืบสวนโรคไปมาว่าเอ๊ะ
ผู้หญิงที่ติดเชื้อโควิดรายแรกในวอร์มอัพ ติดเชื้อมาจากไหน
เขาก็เลยดูว่าอาจจะมีคนกรุงเทพที่ติดเชื้อโควิดและไปเที่ยวที่วอร์มอัพ
ใช่แล้วทีนี้มันก็เลยเกิดการแพร่กระจาย
แต่ทีนี้เมื่อกี้ที่คุณสืบสกุลไล่เรียงผู้ที่ติดเชื้อ
มีพูดถึงเจ้าหน้าที่ประจำสนามบินเชียงใหม่ด้วยถูกไหม ใช่
ทีนี้พอรู้ผลปั๊บเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวประจำสนามบินเชียงใหม่ที่เขาติดเชื้อเนี่ยนะ
ทางสนามบินเองก็ต้องตรวจสอบ

ใช่ค่ะเพราะอยากรู้ไงว่าเจ้าหน้าที่คนนี้เขาทำงานอยู่ตรงจุดไหนพิกัดไหนบ้าง
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่คนนี้เขาอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
ใกล้กับประตูทางออกหมายเลขหก
ใส่หน้ากากอนามัยตอนที่ยืนอยู่ประจำจุดนะ
แล้วถามว่าเอ๊ะทีนี้คนที่มาใช้บริการที่สนามบินเชียงใหม่เนี่ย
เขามีการไปสัมผัสใกล้ชิดอะไรไหม
คือจากการตรวจสอบไม่พบการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มาใช้สนามบินเชียงใหม่
แต่ทีนี้ค่ะเขาก็ต้องมีการติดตามแหละว่าคนกลุ่มตรงนี้ที่มาใช้บริเวณทางออกหมายเลขหก

ดังนั้นคุณจะต้องเฝ้าสังเกตอาการรวมถึงพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
เขาก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตรงที่เจ้าหน้าที่คนนี้ปฏิบัติงาน
แล้วก็ให้งดใช้พื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานไปจนถึง สิบเอ็ด มกราคมเลย

เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามเก้าอี้ที่นั่งต่างก็ต้องมีการเช็ดฆ่าเชื้อนะคะ
คือเขาบอกเจ้าหน้าที่รายนี้ทำงานอยู่ในเคาน์เตอร์นะครับ
แล้วก็ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดก็ไม่พบว่ามีผู้โดยสารสนามบินหรือผู้ใช้บริการมาติดต่ออะไรใกล้ชิด
ก็เป็นการเฝ้าระวังป้องกันการระบาดของพื้นที่เชียงใหม่นั้นนะครับ
ทีนี้มาดูนนทบุรีกันบ้างคุณ
นนทบุรีนะฮะได้มีการเปิดเผยว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกห้ารายนะครับ
โดยผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก ห้า รายนี้พบว่ามี สอง คนติดจากวอร์มอัพและนิวแจ๊สก็คือติดจากสถานบันเทิง
เขาก็ดูว่ามันเป็นเหตุลุกลามหรือเปล่าจากวอร์มอัพที่เชียงใหม่ทำให้คนนนทบุรีติดเชื้อนะครับ
ทีนี้เขาก็มีการเปิดเผยไทม์ไลน์ออกมาเหมือนกันนะฮะ
โดยไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อทั้งห้าคนผมย่อแล้วกันนะฮะ
ผู้ติดเชื้อรายหนึ่งเป็นชาวเมียนมาอายุสามสิบห้าปีนะครับ
ก็มีการขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานด้วยอะไรนะฮะ
แล้วก็ไปพบปะกับลูกค้าหลายลายนะฮะ
แล้วก็ผู้ติดเชื้อเป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวบางบัวทองนนทบุรีนะครับ
ผู้หญิงคนนี้แหละพบว่าติดจากผับวอร์มอัพที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เพราะคืนเขาดาวน์สามสิบเอ็ดธันวาคมเธอไปเชียงใหม่
เธอไปไหว้พระที่ดอยสุเทพไปสวนสัตว์เชียงใหม่กลับที่พัก
แล้วก็มาที่โรงแรมแล้วก็ไปฉลองปีใหม่กับ เพื่อนที่วอร์มอัพนะครับ
พาลูกไปด้วยนะแต่ว่าลูกไม่ได้ไปฉลองปีใหม่ด้วย
แต่ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบคนในครอบครัวนะครับ
แล้วก็ผู้ป่วยอีกรายเป็นหญิงไทยอายุสี่สิบสามปีชาวปรักเก็ตนนทบุรีนะฮะ
ก็ พบไทม์ไลน์ว่าไปประชุมที่ศรีลม นะฮะอันนี้ก็ต้องตรวจสอบไทม์ไลน์กันต่อ ค่ะ
ส่วนอีกรายหนึ่งนะครับเป็นผู้ป่วยหญิงชาวกัมพูชาอายุสามสิบห้าปีนะครับ
ติดเชื้อมาจากเพื่อนที่สมุทรปราการ
เท่ากับที่นนทบุรีที่เขาพบใหม่ห้าคน
ติดเชื้อมาจากสารบันเทิงสองคน
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด จังหวัดแล้วนะคุณ

เหลือรอดปลอดภัยอยู่ ยี่สิบ จังหวัด

ศรีสะเกษ ยโสธร บึงกาฬ หนองบัวลำพู ร้อยเอ็ด
กาลสินสกลนครนครพนมมุกดาหารแพร่พยาวเชียงรายแม่ฮ่องสอน
อุทัยธานีพิศนุโลกพังงาชุมพรพัทลุงปัตตานีและยะราค่ะ
ยังเป็น ยี่สิบ จังหวัดที่ยังไร้ผู้ติดเชื้อนะครับ
ก็เขาบอกว่าโควิดสำหรับอีสานเหนือยังถือว่า

แต่ที่เจาะเข้ามากที่สุดก็คือภาคกลางกับภาคตะวันออก
ก็นี่ไง ช่วงพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยอยู่ใน ยี่สิบแปด จังหวัด ใช่ไหมที่เป็นพื้นที่สีแดง ครับ
แล้วในยี่สิบแปดเนี้ยก็มีห้าจังหวัดที่เป็นสีแดงก่ำก็เนี่ยภาค ตะวันออกกับภาคกลางนั่นแหละ ค่ะ
จังหวัดไหนที่ยังไม่ติดก็เข้มแข็งกันเข้าไว้
เราก็ต้องรอดูนะว่าวันนี้จะมีการแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่อย่างไรนะฮะ